ลาจอกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายการมวยดาราสุดฮอตต้องบอกว่าโอ้โห
ถึงแม้ว่าจะลารายการไปแล้วเนี่ยแต่ว่ากระแสดราม่ามันไม่จบใช่
รายการจบแต่ดราม่าไม่จบจริงคุณค่ะคือต้องบอกว่าคู่ชกสองหนุ่มฮอตรุ่นเล็กเจ้าขุนกับแบงค์เนี่ย
เขาทำได้อย่างเต็มที่นะเมื่อวานนี้นะคะแต่ว่าดราม่าเนี่ยมันสนั่นโลกโซเชียล
กับพฤติกรรมของเจ้าขุนคือหลายคนเนี่ยมองว่าไม่มีมารยาทหลายเรื่อง
โดยเฉพาะการชูนิ้วกลางการชูนิ้วกลางกลางอากาศ
แล้วก็การแย่งไมค์พิธีกรอย่างกันกันตถาวรกระแสเนี่ยลุกลามด่าทอแล้วก็ตอบโต้กันอย่างรุนแรง
จนมีทวิตเตอร์แฮชแท็กเจ้าขุนติดเทรนด์ทั้งวันเลยนะคะ
ด้านพิธีกรรายการอย่างกันกันตะถาวรเองได้จังหวะเจอสื่อมวลชนในวันนี้
ก็เลยชี้แจงเรื่องร้อนนี้นะคะยอมรับว่าเจ้าขุนเองทำไม่ถูกต้อง
แต่เชื่อว่าไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีค่ะ
ที่เห็นว่าเขียนว่าแย่งไมค์อะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมในฐานะที่เป็นพี่ชายน้อง
ผมก็ต้องพูดจริงว่าสิ่งที่น้องทำไม่ถูกต้องนะ
คือคุณไม่สามารถแย่งไมค์จากใครก็แล้วแต่แบบนั้นได้ไม่ถูกต้อง
แต่ผิดไม่ผิดมันต้องดูที่เจตนาครับผมอยากให้ดูคือน้องเอาไมค์ของผมอะ
ไปขอบคุณแฟนคลับของแบงค์ทิติคือทีมไว้ นั่นคือเจตนาครับ
คือเจตนาดีแต่การกระทำผมก็กล้าพูดว่าไม่ถูกต้อง
เรื่องนี้ครับจริงน้องรู้แล้วและผมว่าครอบครัวของน้องคือพี่เจ
และพี่ปิ่นก็รู้แล้วคือไม่มีใครอยากทำอะไรไม่ดีออกมาให้ประชาชนมานั่งว่าหรอก
อืมก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรขนาดนั้นหรอกอะนะคะอะด้านโค้ชอองตวนค่ะ
ที่ฝึกซ้อมให้กับเจ้าขุนก็เจอดราม่าไปด้วยเหมือนกันนะคุณ หนักเลยเนี่ย
คือเขาเนี่ยโชว์เก๋าบนสังเวียนหลังเด็กตัวเองแพ้น็อก
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้โพสต์ขอโทษผ่านไอจีแล้วนะคะ
รับว่าตัวเองขาดสติและแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมออกมา
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องมันจะจบง่ายหรือเปล่าเพราะพี่เป๊กสัญชัยอินจัดค่ะไม่พอใจ
นี่เลยที่อองตวนพูดท้าชกสามรุ่มหนึ่งกลางรายการอะ
ขอโพสต์เดือดเลยนะคะว่าอยากลองก็ติดต่อมาตื๊ดชกตื๊ดเอางี้
คุณชกดิฉันยิง นั่นแหละค่ะนะหมัดหรือจะสู้ปืนนะคุณนะ
คุณพ่อเจเจตรินเองก็เคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊คถึงประเด็นนี้นะคะ
โดยบอกว่าเจ้าขุนเนี่ยยังสบายดีทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลความรักของครอบครัวจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดนะคะ
ปิดท้ายที่แม่ปิ่นค่ะโพสต์ให้กำลังใจลูกชายเช่นกันโดยบอกว่าลูกชนะตั้งแต่วันแรกที่ขอขึ้นชกแล้ว
ไม่ต้องขอโทษแม่ที่ไม่ชนะหลังจากนี้ชีวิตมีอะไรให้ลุยอีกเยอะนะคะ
คือต้องบอกว่ากระแสโจมตีเจ้าขุนเนี่ยตอนนี้กำลังหนักมากบนโลกโซเชียลนะคะหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าครอบครัวนี้ไม่มีมารยาทหรือเปล่าไม่รู้ว่ามีการสอนมารยาทกันหรือเปล่าค่ะ
ก็จะคอมเม้นท์อะไรก็เอาที่พรหม่อพอดี